พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อค่ะที่บรรยากาศ
งานออกพรรษานะคะที่จังหวัดนครพนม
ดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าจะตระการตาขนาดไหน
นี่ยามค่ำคืนแล้วพอเราเห็นแสงไฟเนี่ยมันสวยมากเลยนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาชาวนครพนมรวมถึงนักท่องเที่ยวเป็นแสนคนเลยค่ะ
ชมไหลเรือไฟออกพรรษาบูชาพญานาคกลางลำน้ำโขง
แล้วมีเรือไฟทั้งหมดสิบสามลำ

แล้วก็อีก สิบสอง อำเภอของจังหวัดนครพนมนะคะ

ขนาดความยาวของเรือเนี่ยนะมีตั้งแต่ห้าสิบเมตรถึงร้อยเมตร
แล้วประดับประดาสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะคะ
มีตะเกียงไฟลำนึงเนี่ยนะเยอะมากประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่น ดวง
งบประมาณการสร้างเรือไฟแต่ละลำเนี่ย
ตั้งแต่ ห้าแสนไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ

เน้นไปที่การเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงมีการประดับประดาษเรือไฟเป็นสัญลักษณ์
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนั่นเองนะคะ
ต่อเนื่องเลยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
เพราะว่าประเพณีมีเฉพาะที่เชียงคาญจังหวัดเลยเท่านั้น
ผาลาดลอยเคราะห์งานประเพณีไหลเรือไฟในแม่น้ำโขงนะคะ
ปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนทุกปีเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
โดยเริ่มตั้งขบวนแห่ผาศาสตร์ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ
จากนั้นก็ทำผาศาสตร์เนี่ยนะคะ
นำผาศาสตร์ลงไปลอยในแม่น้ำโขง
เพื่อเสริมดวงชะตาและระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำโขง
อันนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่
ทีนี้ถามกันว่าผาศาสตร์ลอยเคราะห์คืออะไรทำมาจากอะไร
ผาศาสตร์ลอยเคราะห์เนี่ยก็คล้ายกระทงนั่นแหละค่ะ
ทำมาจากหยวกกล้วยมีการตกแต่งด้วยดอกพึ่งเทียนดอกไม้ของขาวของหวาน
แล้วก็คล้ายกันกับประเพณีลอยกระทง
จะมีการตัดเล็บตัดผมใส่ลงไปในกระทงผาศาสตร์

เพื่อลอยสิ่งที่ร้ายเคราะห์ต่าง
ให้ไปกับลำแม่น้ำโขงนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งประเพณีออกพรรษา
ที่เขาก็สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ
เป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ค่ะ
ชื่อว่าปอยออกหว่าพาราลงเมืองนะคะ
อยู่ที่วัดไทยวัฒนารามในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ในงานเนี่ยมีการทำรูปจำลองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงลงมายังโลกมนุษย์
หลังไปจำพรรษาแสดงธรรมเทศนาโปรดพระมารดาค่ะ
ในงานมีการแสดงของชนเผ่าในจังหวัดตากด้วยนะคะ
มีทั้งรำโตกินกะหล่ารำปะโอชาวไทยชาวพม่า
แล้วก็ชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะเขามาเที่ยวร่วมชมงานกัน

นอกจากดูงานของชาวไทยใหญ่ที่จังหวัดตากแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่อุทัยธานีด้วย
ก็มีการจัดงานแสงสีเสียงค่ะ
เนื่องในประเพณีตักบาทเทโวโรหณะที่ลานวัดสังกัดรัตนคีรี
มีการแสดงตำนานพุทธประวัติที่มาของประเพณีตักบาทเทโวนะคะ

อุทัยธานีก็จะมาร่วมกันตักบาทพระสงฆ์ห้าร้อยรูป
ที่เดินลงบันได สี่ร้อยหกสิบ ขั้น จากยอดเขาสแกกรัง
เพื่อรับบินทบาทที่ลานวัดสังกัดรัตนคีรี
ทั้งข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงจะต้องมีข้าวต้มลูกโยนด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวอุทัยธานีสืบทอดกันมานานเลยค่ะ